เอาล่ะมากันที่ข่าวดีด้าของวงการบันเทิงบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้คุณแม่ชมคลอดน้องแอบิเกลลูกสาวมาแล้ว
หลายคนพี่ป้านะอาพอรู้ข่าวปุ๊บโอ้โหออกอาการดีด้ากันยกใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าคุณแม่เอมมี่มรกฏ
ซึ่งเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเนี่ยแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของแม่ชมเนี่ย
เขาบอกพี่นักข่าวนะว่าตอนนี้เนี่ยนะยังไม่ได้เจอหลานเลย
เป็นเพราะว่าโควิดนี่แหละค่ะ
แต่ตัวเอมมี่และสามีพี่หนุ่มเนี่ยก็เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่
เอาไว้รับขวัญหลานสาวอย่างน้องแอบิเกลแล้วนะคะ
ส่วนชื่อหลานแอบิเกลเนี่ยก็เป็นน้าเอมมี่นี่แหละค่ะ
ที่ไทยถูกคนแรกโอ้โหมันยากมันลึกมากเลยนะ
ใช่ทายถูกนี่คือต้องสนิทกันจริงนะคะ คิดไม่ถึงอะ
จริงซึ่งคุณเอมมี่เนี่ยเขาบอกว่าต้องทนเก็บเป็นความลับเอาไว้มาหลายเดือน
โชคดีที่ไม่หลุดปากบอกใครก่อนนะ
ส่วนชื่อหลานสาวออกเสียงว่าแอบิเกลไม่ใช่อาบิเกลตามที่แม่แอฟ
วีดีโอคอลไปคุยกับแม่ชมในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนั่นแหละนะคะ
เอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
แล้วก็ว่ามันต้องมีอะไรที่เกี่ยวยง

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนก็ถามเรามาเยอะมาก
คืออยากจะบอกทุกคนว่าฉันรู้แล้ว
แต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่การตัดสินใจของเราอะ

จริงก่อนคลอดประมาณสองวันค่ะ
มี่ก็โทรไปหาชมอยู่แล้วค่ะว่า
รู้ว่าต้องเจอกับอะไรในช่วงท้องครั้งนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

เอามึงสบายใจเลยแบบพร้อมเมื่อไหร่

ขอบคุณค่ะ
เพื่อนสนิทเขาก็จะรู้ใจกันประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะ
อีกคู่นึงค่ะที่น่ารักมุ้งมิ้งสวยหล่อออร่ากระจาย

ควงคู่ออกงานครั้งแรกโอ้โห
จัดเต็มมากเป๊ะปังทุกกระเบียดนิ้วนะคะ
คุณแม่ริต้าเนี่ยต้องบอกว่าขอบคุณแฟนที่รัก
แล้วก็เอ็นดูลูกชายน้องกวินวัยหนึ่งขวบนะคะ
ล่าสุดเพิ่งจะพาน้องไปถ่ายงานโฆษณามา
ซึ่งน้องกวินเองก็ทำได้ดีไม่มีงอแงเลยนะคะ

ประกอบกับน้องอยู่ในวัยที่ชอบหยิบของเข้าปาก
ก็เลยยังพาออกงานมาเจอคนเยอะไม่มาก
อันนี้ก็คือมันสำคัญจริงแล้วมันอันตรายมากในช่วงนี้นะ

ส่วนแม่ริต้าเองนะคะทำเปลือกส้มเนี่ย
ทำรองเท้าจากเปลือกส้มยี่ห้อดังเลยคุณผู้ชมดูเอา
คือคุณแม่บอกว่าว่างมาก
อยากจะคัมแบ็ควงการละครรอทุกอย่างพร้อมกลับมาแน่

ติดที่คุณสามีอย่างคุณกรเนี่ยเขาอยากจะมีลูกอีกสักคนคุณ
และสำหรับดินเนอร์ฉลองครบรอบสองปีที่แต่งงานกับสามีสุดหล่อก็จัดเต็ม
ทั้งความสวีทแล้วก็ของขวัญเซอร์ไพรส์นะคะ
ซึ่งเราไปแอบสืบทราบมาว่าเครื่องเพชรครบเซต
เขาตอนนี้คือแบบเป็นคู่ ที่แบบperfect มากๆอะเนาะกิ่งทอง ใบหยกของจริงอะคุณผู้ชม perfect อยู่แล้ ว ใช่ ค่ะ โอ้นะเอาใจช่วยแล้วกันนะคะก็อยากให้มีแบบว่าลูกสาวไวๆแล้วกันนะคะรับรองนะโอ้โหค่ะ
เครื่องประดับเสื้อผงเสื้อผ้า สวยงามได้จาก คุณแม่ริต้ามาแน่นอนนะคุณผู้ชมค่ะจัดเต็ม